สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดๆทั้งสิ้นเพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อรับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
และครอบครัวนี้ก็เช่นกันครับวิกฤตในชีวิตที่ทำให้ผู้หญิงตาบอดคนหนึ่งมองเห็นความรักของครอบครัวได้อย่างชัดเจนขึ้น
เราไปชมเรื่องราวของครอบครัวนี้พร้อมกันเลยครับ
ฉันตาบอดมาแล้วสี่ปีค่ะ
เริ่มตาบอดใหม่ๆล่ะเครียดมากค่ะไม่อยากอยู่
อยากฆ่าตัวตายให้พ้นๆไปเลย
เพราะว่าช่วยเหลือตัวเองอะไรก็ไม่ได้ ไม่อยากเป็นภาระให้คนอื่น

คนนะคะก็มีแม่มีน้องแล้วก็มีหลาน
ลูกของน้องอีกคนนึงค่ะ
เมื่อก่อนที่ยังตาดีอยู่ก็มีอาชีพขายของบนรถไฟอะค่ะ
เดือนหนึ่งก็ตกหมื่นกว่าหมื่นสี่หมื่นห้าก็ได้อยู่ค่ะ
ก็พอได้จุนเจือครอบครัวเอามาส่งมาให้แม่บ้าง
แล้วก็ให้น้องสาวก็เหมือนกับว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว

ล้มหัวฟาดพื้นนะคะในห้องน้ำ

ลืมตาขึ้นมาก็มองไม่เห็นแล้วค่ะ
หมอบอกว่าเส้นประสาทตาน่ะขาด
ต้องทำการผ่าตัดหรือว่าต่อผ่าออกแล้ว ห้าสิบห้าสิบนะ

แต่ถ้าไม่ได้ก็คือจะบอด พอผ่าปุ๊บ ออกมาจากโรงพยาบาลมองไม่เห็นเลย นั่นแหละ ก็อยากให้รู้ว่ารักเขาห่วง รักห่วง ไม่ทอดทิ้ง ถึงแม้จะเป็นยังไง ก็ไม่เคยทิ้ง เคยสัญ
ญาสาบานกันไว้ว่า เมื่อ เมื่อพี่ล้มก็จะดูแลพี่เมื่อน้อง
ล้มก็จะดูแลน้องอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนนี้ก็อยู่สุราษฎร์ตัดยางกรีดยาง
พี่สาวเขาก็เลยชักชวนให้มาทำงานที่นี่
ก็ความลำบากความยากจนที่ว่าเราต้องรับผิดชอบดูแลข้างหลังนะคะ
ลูกเต้าพี่สาวอะไรอย่างเงี้ยเขา
ก็ต้องดูแลเขาเราก็ต้องสู้
กลายเป็นว่า น้องต้องมาดูแลเราแม่ต้องมาดูแลเรา
มันเป็นความรู้สึกที่แย่มากท้อแท้เคย
เคยทำงานได้เคยไปไหนมาไหนได้
เคยดูแลครอบครัวจุนเจือครอบครัว
แต่ก็ทุกวันนี้มันทำอะไรไม่ได้แล้วมันก็เลยท้อแท้
มองไปทางไหนก็มืดไปหมด
เหตุการณ์ตอนนั้นคือคำๆลงมาก็มาหุงข้าวอะค่ะ
เอามือซาวข้าวหุงข้าวอะไรใส่น้ำอะไรเรียบร้อยแล้ว

มันมีความรู้สึกว่าวูบขึ้นมา
มันมีอาการแบบว่าจะอยู่ไปเพื่ออะไรอะ
ขนาดฝาหม้ออยู่ทุกวันยังหาไม่เจอเลย
จะทำอะไรได้ก็เลยคิดสั้น
คว้ามีดจะแทงตัวเองแม่แกก็วิ่งลงมาเอามีดออก

ตายแน่ ไม่ให้ไม่ให้

ทำ ขอโทษนะแม่นะ ถ้าลูกไม่อยู่แล้ว
แม่จะอยู่ยังไง แม่จะประคับประคอง
ลูกลูกเป็นยังไงแม่จะดูแล แม่เอ้ย

ตาไม่เห็นรุ่งมันบอกเนี่ย
เห็นลูกแม่ก็เป็นตาให้หนู
ยังเป็นกำลังใจให้ลูกอยู่
ลูกต้องอยู่เพื่อแม่อยู่ให้ได้
ถ้าไม่มีไม่มีเองแม่ก็จะอยู่ยังไง

ถ้าลูกไปแม่ก็ใจกับแม่ก็ไปกับลูกเลยแหละ
ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มจะชินแล้วกับสี่ปีที่ผ่านมาเรา
มีแม่มีน้องนุ่นมีน้องปุ๊
ที่เขาให้กำลังใจที่แบบดีมากเลย
แล้วก็คอยดูแลแบบ
อย่าให้เราไปเครียดไปอะไรหลายอย่าง
ตอนที่ป้ายังตาดีอยู่
เขาก็เป็นคนส่งเสียเหมือนเหมือนเขาเป็นแม่คนที่สองเหมือนกันนะคะ
ช่วยเหลือเลี้ยงดูทุกอย่าง
หนูก็คิดว่าเออเขาก็เขาก็คือแม่ค่ะ

คือให้เรามียอดเยอะ

เพราะเราขายกินเปอร์เซ็นต์อย่างเดียว

ข้าวไหมคะข้าว ข้าวไหม
ค่าข้าว รายได้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะร้อยละสิบห้าบาท
เราขายพันหนึ่งเราถึงจะได้ร้อยห้าสิบบาท
ช่วงปิดเทอมนี่ส่วนใหญ่เขาก็จะกลับบ้านกัน

ก็เลยมาช่วยแม่แบ่งเบาภาระแม่อย่างเงี้ยค่ะ
ทุกวันก็จะช่วยแม่เดินขาย
ยิ่งถ้าเราขายกันสองคนเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาค่ะ
เวลานอนก็ไม่ค่อยสบายค่ะ ต้องเอาเก้าอี้มาต่อด้วยกัน
เห็นเห็นแม่เห็นแม่เขาทนได้หนูก็ ทำได้เหมือนกัน

ยากจน ที่ไม่ค่อยได้กลับไปดูแม่ไม่กลับไปดูพี่
เพราะว่านานๆสองเดือนสามเดือนถึงจะได้กลับไปดูเขาสักครั้งหนึ่งอะค่ะ
คือความอบอุ่นมันก็หายไปอย่างนี้ค่ะ
คิดว่าบางทีก็ร้องไห้ค่ะคือว่าเออแม่อยากจะดูแลเขา
อยากจะไป อยากจะทำหน้าที่ของเราของลูกให้ดีกว่านี้ค่ะ

มันเหมือนกับว่าเราเป็นลูกที่ว่า มันไม่ได้ตอบแทนบุญคุณของเขาอะค่ะ
เราอยู่แบบนี้ก็เหมือนไม่ได้ตอบแทนเขาไม่ได้ดูแลเขา

อยากจะขายอยากจะมีทุนไปเอาลอตเตอรี่มาขาย

ไม่ใช่ว่าพี่อยากจะอยู่อย่างนี้ตลอดไป
พี่อยากมีรายได้ดูแลตัวเองได้บ้างอย่างเงี้ย
นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวชีวิตนะครับจากคนที่เคยมองเห็นแต่ปัจจุบันนี้เธอศูนย์สิ้นดวงตาไปต้องอยู่กับความมืดมิด
แต่สิ่งที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้ก็คือชีวิตของพี่ดานั้นยังไม่มืดมนต์เพราะว่า มีความรักของทุกคนในครอบครัวที่เป็นแสงสว่างช่วยกันจับมือช่วยกันพยุงผู้หญิงที่ชื่อว่าดา
ให้ดำเนินชีวิตต่อไปได้ครับครอบครัวของพี่ดาจากจังหวัดสระบุรีอยู่ที่นี่แล้วครับสวัสดีครับพี่ดา
จ๋าสวัสดีจ้า แม่กอดอีกสักหน่อยนะลูก โถอยากกอด พี่ดาแม่เขาอยากกอดผมนะ
พี่ดานะครับก็จากเมื่อก่อนนี้
เคยมองทุกสิ่งทุกอย่างเห็นเมื่อสักครู่นี้ครับคุณผู้ชม
กอดผมแล้วแกก็ร้องไห้เพราะว่า
ครั้งหนึ่งพี่ดาเคยเห็นหน้าของชายามิดชัย
แต่ตอนนี้ไม่สามารถที่จะมองเห็นผมได้แล้ว

ถ้าเผื่อว่าพี่เขาอาจจะต้องสวมแว่น
เพราะว่าที่สตูของเรานั้นมันมีแสงที่ไปกระทบกับดวงตา

พี่ดาเมื่อก่อนนี้ที่ยังดีอยู่
นั่นก็คือเป็นเสาหลักของครอบครัวถูกไหมครับ

ตอนนั้นพี่ก็ขายของบนรถไฟอะค่ะ
ตั้งแต่ปีประมาณปีสี่สามมาค่ะ

อยู่ได้ค่ะอาชีพนี้คืออยู่ได้เลยค่ะ
เห็นบอกว่าเงินเดือนได้เดือนละตกหมื่นเหมือนกัน
หมื่นกว่าหมื่นสี่หมื่นห้าถึงค่ะ

คล้ายๆกับน้องปุ๊ทำอยู่ทุกวันนี้ค่ะ

ล้มแรงขนาดไหน ล้มแรงสลบไปเลยค่ะ
เลือดนี่อาบตัวลงมาเลยค่ะพี่ไปฟื้นโรงพยาบาลนะคะ
พาไปถึงโรงพยาบาลแล้วหมอว่ายังไงครับ ก็ช่วงนั้นก็คือพี่
พอพี่ฟื้นขึ้นมาประมาณว่าความรู้สึกมันก็มองแบบเลือนลางแล้ว
คือหมอบอกว่ารู้สึกกับเส้นประสาทตา
เขาจะไม่เห็นนะต้องผ่าแต่ว่าต้องรอให้ให้ตรวจเช็คดูให้แน่ใจก่อน
ค่อยผ่าให้อะไรประมาณนี้ก็ กี่วันครับหลังจากนั้น?
หลังจากนั้นก็ประมาณครึ่งปีค่ะพี่ถึงได้รับการผ่าตัด
ตอนนี้หรือยังครับที่คุณหมอบอกว่าห้าสิบห้าสิบยังค่ะยัง
ตอนนั้นก็คือผ่ามาแล้วยังมองเห็นอยู่ กลับมาบ้านพี่ก็กลับมาทำงานเหมือนเดิม
ดีขึ้นไหม ดีขึ้นพอหลังหลังมาหมอนัด
ก็พี่ก็ทำงานอยู่บนรถไฟพี่ก็ไม่ได้มาตามที่หมอนัดไง
มันก็เลยแบบเป็นจอขาวขาวไปเลยก็กลับไปหาหมอ
หมอบอกว่ามันผังผืดขึ้นมาล้างจอประสาทตา
ต้องผ่าด่วนเลยอะไรประมาณนี้คือห้าสิบห้าสิบแล้วตอนนี้เขาไม่รับประกันแล้วว่า
ถ้าผ่าสำเร็จก็คือคุณมองเห็นถ้าไม่สำเร็จก็คือแล้วแต่ดวงวัดเอา
แต่ตอนนี้ก็คือผ่ามาแล้วตอนนี้ไม่สามารถที่จะมองเห็นแล้ว
ครั้งแรกที่กลับมาบ้านพอดวงตาเรามองไม่เห็นอย่างนั้นพี่ดารู้ว่าต้องกลายเป็นคนตาบอดทั้งสองข้างแน่นอน
ความรู้สึกวันนั้นนะครับ คือพี่รับสภาพตัวเองไม่ได้
กลับมาถึงก็เครียดไม่ออกไปไหนใครมาหาก็ไม่อยากจะมาเจอเจออะไรอย่างนี้
เขาจะมาถามมองเห็นไหมอะไรอย่างนี้คือเราสะเทือน

จนขนาดไหนครับเห็นบอกว่ามีอยู่วันที่พี่ไปหุงข้าว
ค่ะมีวันหนึ่งพี่ไปหุงข้าวทีนี้พี่ก็เสียบปลั๊ก ไปคำหาฝามันไม่เจอ
ยังไงก็ไม่เจอเครียดมากคำเจอมีดพี่ก็ จะปาดคออย่างนี้แล้วทีนี้แม่
เดี๋ยวพี่ดาคิดยังไงครับตอนนั้น
มันวูบเดียวค่ะมันอารมณ์ชั่ววูบมันไม่ต้องคิดอะไรแล้ว
คืออยู่ไปก็เป็นภาระน้องเป็นภาระแม่เป็นภาระหลานอย่างนี้ค่ะ
เขาอะไรอย่างนี้เราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็ไม่อยากจะอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ
ทีนี้แม่แกมาบอกว่าอย่าทำเลยลูกเอ้ยสงสารแม่เถอะ
วันที่แม่เห็นพี่ดากำมีดเอาไว้รู้แล้วไหมว่าเขาจะฆ่าตัวตาย
แม่ก็มองตลอดแม่

แล้วเห็นเขาถือมีดวันนั้นแม่รู้สึกยังไงครับ
ใจในหัวใจนี่ขาดเลย
ตกใจมากวิ่งไปแย่ง
ถ้าวันนั้นพี่ดาเกิดคิดสั้นจริง

ถ้าลูกตายแม่ก็จะตายด้วย
ที่พี่ดาตาบอดอย่างนี้แม่คิดว่า

ลูกเป็นยังไงแม่ก็จะอาสาเลี้ยงดู
ปุ๊นี่คือเมื่อก่อนนี้ใช้ชีวิตอยู่ทางใต้

ก็ช่วงนั้นราคายางมันตกมากค่ะ
เลี้ยงลูกอะไรอย่างนี้ต้องส่งลูกเรียน

เรื่องเวลาขาดเหลืออะไรเขาก็ช่วยมาตลอดนะคะ
คือถ้าบอกสมมุติว่าไม่มีค่าเทอมส่งให้น้องเนี่ย

เพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเขาคือภาระของครอบครัวแล้ว

คิดว่าเป็นหน้าที่ของเราจะต้องดูแลเขาบ้าง
ยามที่เขาลำบาก
เพราะตอนที่เราลำบากเขาดูแลเรา
ก็อยากจะตอบแทนเขาตรงนั้นนะคะ
เห็นบอกว่าตัวเองก็ไม่ค่อยจะดี

เคยมาเตือนบ้างไหมโรคอะมันวูบมันอะไร
มีค่ะ มีบ่อยมาก

หนูไม่เคยเจอแม่นานที่สุด
เป็นเดือนนะคะถึงกับโทรไปหาแม่ว่าให้แม่กลับบ้านมาบ้าง

พอได้ยินเสียงลูกอย่างนั้นแล้วเป็นยังไง

ตอนนี้อาศัยอยู่กับป้ากับยาย

แต่มาอยู่ที่นี่นานหรือยังบ้านหลังนี้ที่ย้ายมาจากทางใต้อะลูก

หนูทำอะไรบ้างช่วยแบ่งเบาอะไรได้บ้างลูกในบ้าน
ก็ก่อนไปโรงเรียนก็หุงข้าวหาทำกับข้าวไว้ให้เขาก่อนนะคะ
เผื่อตอนเที่ยงด้วยเขาก็มองไม่เห็นอย่างนี้ค่ะ
หนูก็เป็นตาให้เขาอะค่ะบอกว่าอันนี้อยู่ตรงนี้นะ
ป้าดาจะเอาอะไรไหมจูงเขาไปตลาดวันนั้น อันนี้สวยนะเหมาะกับป้าดา เดี๋ยวหนูซื้อให้นะ

มากค่ะดูแลป้าดีจริง ถ้าไม่มีเขาก็แย่เหมือนกันนะ
ช่วงที่ปิดเทอมนี้หนูทำอะไรบ้างในตอนที่ปิดเทอมลูก
ปิดเทอมหนูก็มาช่วยแม่ขายข้าวค่ะ
เห็นลูกแล้วเป็นไงสงสารลูกไหมหรือว่ามีกำลังใจขึ้นยังไงเวลาลูก
สารทั้งมีกำลังใจค่ะแต่บางส่วนมากก็จะสงสารเขามากกว่า เพราะเราลำบากทีนึงแล้วเขาจะต้องมาลำบาก
ก็ลำบากนะคะแต่ว่าเห็นแม่เขาทำได้เข้มแข็ง เพื่อครอบครัว
หนูก็คิดว่าต้องทำได้เหมือนแม่
ถ้าเกิดว่าได้เงินทุนไปในวันนี้ต้องการอยากจะได้เงินทุนไปกู้วิกฤตในเรื่องใดครับ

อยากขายลอตเตอรี่อยากแบ่งเบาภาระน้อง

ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเงินจำนวนนี้ไปให้กับเขา

คือเขาจะไม่ให้สิทธิ์เลยค่ะ

สำหรับคนที่กำลังท้อชีวิตอยู่

ว่าเราล้มได้แต่ว่าเราก็ต้องลุกขึ้นได้

เพียงแต่ว่าเราจะเริ่มต้นกับชีวิตเราหรือไม่

คุณผู้ชมครับ
และสำหรับเรื่องราวของครอบครัวนี้นะครับ
เป็นครอบครัวที่ชีวิตสูญเสียดวงตาไป

เพื่อหวังที่จะมีโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ

กลับไปทำทุนขายลอตเตอรี่
มาเอาใจช่วยครอบครัวของพี่ดานะครับ

ว่าจะสามารถตอบคำถามได้ทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่
กับเงินทุนหนึ่งล้านบาทในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
ขอบคุณจากใจพี่ดาจ้า
รักชายาที่สุด

ด้นกันสดในตอนนี้นะฮะ